ตอนนี้ยัง เหมือนเขายังไม่เคลียร์กันนะคะว่าเรื่องอะไร
แล้วก็เชิญเพนกวินมาหรือว่าจับหรือยังไง
เราก็ยืนยันสิทธิ์เพราะว่าถ้าจะให้มาที่ที่สอนอเนี่ย
ต้องมีการแจ้งข้อกล่าวหาก่อน แล้วก็ให้เขาแจ้ง

ยังไงถึงกลายเป็นพรบจราจร นั่นแหละครับผมตอนนี้รูปรูปการในการใช้กฎหมาย
ที่ยังไม่เคยถูกพรกฉุกเฉินจริงๆจัง
แต่พรกฉุกเฉินก็เป็นเครื่องมือ ที่ ฝ่ายตำรวจเขาใช้ในการ สกัดเรามาโดยตลอด

ก็มันต่อเพื่อควบคุมโรคเพื่อควบไม่ใช่เพื่อควบคุมโรคแต่เพื่อควบคุมประชาชนคือควบคุมพวกเรา
ก็สุดท้ายก็อยากจะใช้โอกาสนี้ในการ สื่อสารไปว่า
ถ้าพี่น้องคนไหนที่ไม่เห็นด้วยกับการใช้พรกฉุกเฉิน
ถ้าพี่น้องคนไหนไม่เห็นด้วยกับการอุ้มหายวันเฉลิม
และพี่น้องคนไหนไม่เห็นด้วยกับความอยุติธรรมทั้งปวง
ที่รัฐบาลเผด็จการใจทมิฬหินชาติ ได้กระทำต่อพวกเราทุกคน
ก็อยากให้พี่น้องทุกคนช่วยกันเอาโบขาวริบบิ้นขาวจากไหนก็ได้ฮะ
หรือเป็นผ้าขาวเชือกขาวก็ได้ครับผม
ผูกเป็นโบไว้ที่รถไว้ที่รั้ว เพื่อแสดงจุดยืน

แต่ถ้าพี่น้องประชาชนทั่วๆช่วยกันผูกทั่วๆกัน ก็จะเป็นการแสดงพลัง
ให้เผด็จการมันรู้เสียบ้างว่าประชาชนคิดอย่างไรต่อรัฐบาลชุดนี้

ก็ถกเถียงกันในเรื่องข้อกฎหมายอยู่ฮะ
ตอนนี้ทางตำรวจเขาอยากจะค้นเขาอยากจะค้นรถพวกผม
โดยที่ไม่ใช้หมายศาล ซึ่งเราคิดว่ามันเป็นเรื่องที่ละเมิดสิทธิ์
เจ้าหน้าที่ได้แจ้งไหมว่าเหตุใดจึงจำเป็นจะต้องค้นรถ

ก็เดี๋ยวเรื่องเคลียร์แล้วเดี๋ยวค่อยอีกทีหนึ่งก็ได้ครับ

เพราะว่าปกติเขาก็มันก็มึนๆมาตลอดแต่ตอนนี้เขาก็พูดถึงพรบ